สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะฝนต้นเดือนสิงหาคมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ค่ะ
หลายพื้นที่ฝนเริ่มลดลงเริ่มเห็นแสงแดดกันบ้างค่ะ
แต่ภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ที่ยังคงมีฝนเยอะค่ะคุณผู้ชม
เนื่องจากมรสุมฝนประจำฤดูพัดเข้าปกคลุม
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะ
มีฝนเยอะกระจายตัวครอบคลุมหลายพื้นที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
เตือนพื้นที่รุ่มต่ำค่ะและทางน้ำไหลผ่านระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกช่วงครึ่งวันเช้าแดดค่อนข้างแรง
หลังบ่ายไปแล้วมีฝนฟ้าขนองค่ะร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
ส่วนพื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นจะสูงสองเมตร
ขณะที่ภาคใต้ฝนเยอะทั้งสองฝั่งจากมรสุมฝนกำลังแรง
ร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
ทะเลฝั่งอันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะในระยะนี้
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ฟ้าเปิดช่วงเช้าแต่ช่วงเย็นฝนตั้งเขา
มีโอกาสตกร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ใครออกจากบ้านนะคะก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนด้วย
คุณผู้ชมวันนี้พาคุณผู้ชมไปที่ประเทศรัสเซียค่ะ
เพราะว่าที่นั่นมีเทศกาลยืนพายเรือค่ะ
นี่ค่ะกลางนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กค่ะคุณผู้ชม
แต่ละคนเนี่ยก็แต่งตัวแฟนซีนะคะ
มีทั้งโจ๊กเกอร์มีทั้งซุปเปอร์แมนนะคะ

ซึ่งงานแห่งนี้นะคะจัดภายใต้มาตรการคุมเข้มโควิด สิบเก้า
ใครไม่ฉีดวัคซีนเข้างานไม่ได้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ